เจ้าหน้าที่เทศกิจที่จังหวัดลำปางเข้าไปเจรจากับคุณยายที่นำป้ายแล้วก็ก้อนหินไปขวางถนนหน้าบ้านไม่ให้รถมาจอดกีดขวางจนกลายเป็นข้อพิพาทกับผู้ใช้รถใช้ถนนมาหลายครั้งนะครับ
เหตุการณ์เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
นี่คือภาพของคุณยายท่านหนึ่งอายุประมาณ เก้าสิบ ปีกำลังนำกระดาษป้ายข้อความไปติดรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ไม่ให้ใครมาจอดขวางบริเวณริมรั้วหน้าบ้านของคุณยาย

โดยชาวบ้านพยายามร้องขอให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขปัญหา
เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของคุณยายคนนี้มานานกว่าสิบปี
วคราวนะเขาไม่จะมาจอดแช่นะ ไม่ใช่ฮะมาติดป้ายแบบนี้มันเป็นถนนสาธารณะนะครับ ใช่
มาไปนี่จะมาจอดแช่เหมือน
อย่างบ้านตัวเองมันไม่ถูกนี่ไม่ต้องมาพูดมากหรอกควาย ด่าใครควายครับคุณป้า คุณป้าด่าใครควายไม่ทราบ
ไม่รู้ไม่รู้คุยอยู่ดีๆไม่มีใครกล้าด่าหรอก อ้าวอันนี้ถนนสาธารณะนะคุณป้ามาเขียนป้ายอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ

ล่าสุดวันนี้นายชนกรู้เกณฑ์หัวหน้าเทศกิจเทศบาลนครลำปาง
ได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าว
พบว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดไว้
โดยมีอิดบล็อกและกระถางต้นไม้มาวางปิดกั้นหัวท้าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมอธิบายว่า

บุคคลทั่วไปสามารถนำรถมาจอดได้
โดยคุณยายไม่ควรจะนำกระดาษพร้อมกับข้อความต่างมาติด

หรือเกิดการทะเลาะวิวาสกับคนที่มาจอดรถได้
ขณะที่คุณยายให้เหตุผลว่าที่ต้องนำป้ายมาติด
เพราะว่าอยู่ในบ้านจะได้มองเห็นรถมาจอดอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งหากใครมาจอดเกินหนึ่งชั่วโมง
ก็จะนำป้ายไปติดว่าโปรดเอื้อเฟื้อเผื่อแผลให้คนอื่นได้จอดบ้าง
หมุนเวียนกันไปด้วยความหวังดี
อยากจะแนะนำให้จอดได้แต่จอดได้ไม่นาน
และยืนยันว่าจะทำป้ายบอกคนจอดว่าอย่าจอดเกินหนึ่งชั่วโมง
จึงทำให้การเจรจาในวันนี้ยังไม่คืบหน้า
ไกลเกลี่ยได้ตามวัตถุประสงค์
หลังจากนี้ทางสำนักเทศกิจก็จะกลับไปประชุม
โดยห้ามนำป้ายมาติดและห้ามนำสิ่งของมากีดขวาง

หากนำหินหรือสิ่งของมาขวางทางอีก
เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป